กระเป๋าพกจะนิยมใช้วัสดุที่ทำจากผ้าไหมลูกแก้วหรือผ้าไฟ
บางครั้งก็นิยมนำผ้าสักกะหลาดมาใช้สำหรับทำเป็นกระเป๋าพก
ส่วนวัสดุที่ใช้สำหรับการนำมาตกแต่งกระเป๋าพกก็มักเป็นผู้ที่ทำจากไหมลูกปัด
บางครั้งก็นิยมนำหินนำมาร้อยตกแต่ง
ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกระเป๋าพกเช่นกระดาษทำแบบสำหรับทำขนาดกระเป๋าก่อนการตัดเย็บ
และอุปกรณ์ที่จะขาดไม่ได้เลยคือกันไกลเข็มด้ายที่มีสีเข้ากับเนื้อผ้าของกระเป๋า
และเชือกสำหรับการทำหูสายคล้องกระเป๋าพก
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน